แต่ตอนนี้ไม่อยากรู้เรื่องอะไรเลยนอกจากข่าวนี้จ้า ข่าว น่าสนใจ ข่าวอะไร จ๊ะ อะดิ นี่ไง

ชมพู่พร้อมประชันใหม่ที่คาน
ลั่นต่อให้อยู่ที่บางกะปิก็โดนเปรียบเทียบ โอ้โห

โดยปีนี้เนี่ยรอเรียลจะเนรมิตซุปตาสาวน้องชมพู่อายาเอฮาเกตเนี่ย
แต่ก็มีกระแสดราม่าว่าซุปตารุ่นน้องอย่างน้องใหม่ดาวิกาโฮเน่เนี่ย
จะเดินตามรอยไปเชิดฉายที่เมืองคานด้วยเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ
เลยเปิดใจน้องชมพู่ว่าไปเมืองคานปีนี้เป็นปีที่สี่แล้ว

ชมพู่ก็บอกว่ายังตื่นเต้นอยู่ค่ะความตื่นเต้นก็ไม่ได้ลดลงไป
ในแต่ละปีตัวเราก็ยังทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยนะคะ
คิดไปเองนะคะว่าทุกคนเนี่ยคาดหวังว่าจะเห็นอะไรที่มันดีขึ้นเหมือนกัน
นักข่าวถามว่ากดดันไหม ไม่อยากจะเรียกความกดดันนะคะ อยากว่าอ่า อืม
อยากจะเรียกว่าให้มันใกล้เคียงคำว่าสมบูรณ์แบบที่สุดดีกว่าค่ะ
มันควรจะทำให้ได้ดีกว่าปีที่ผ่านมา
เพราะเราก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดในปีที่ผ่านมานั่นเอง
เป็นเรื่องเฉพาะหน้าที่เราเจอที่นู่นนั่นเอง
ก็ช่วยกันแฮชแท็กด้วยละกันชมพู่ก็บอกมาแบบนี้นะครับ
ถ้าถามว่าชอบไหมจริงก็ชอบหมดแหละค่ะ
แต่ถ้าจะให้ตัวเองแฮชแท็กมันก็เขิน
คนจะจับตามองว่าปีนี้เนี่ยจะมีกี่ชุดให้ได้ชมกัน
ตอนนี้ก็ทำการบ้านไปประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหมือนกัน

นะฮะสิบสี่ สิบห้า เดินทางไปนะครับพฤษภาคม
แววว่าเดินมากกว่าวันที่กำหนดไว้

คือรู้มาตามนี้ confirm แค่นี้ค่ะนะครับ

จะบอกว่ามันมีหลายวันเวลาเดินเนี่ยมันมีหลาย

แต่สนใจเรื่องนี้ว่าปีนี้ ใหม่ดาวิกาจะไปจริงหรือเปล่า? ทำไมอะ

เขาบอกว่าใหม่กับชมพู่จะไปป๊ากันที่เมืองคาน

ครับผม ครับ เฮ้ยพี่เช้า
คือตอนนี้กระแสเขาออกมาบอกว่ามีใหม่ดาวิกา
ไปร่วมเดินที่เมืองคานด้วยอ่า

แต่พอจะมีทราบมาเหมือนกันน้องชมพู่ก็บอกแบบนี้นะ
เขาก็บอกว่าเขารู้มีโอกาสที่จะเดินร่วมกันหรือเปล่า
ชมพู่ก็เลยบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ได้ทั้งนั้นแหละค่ะ

เพราะขนาดงานในประเทศเรายังร่วมงานด้วยกันได้เลย
เห็นเขาบอกว่าค่าตัวชมพู่เวลาออกงานอีเวนต์ห้าแสนบาท เฮ้ย
แต่ถ้าสมมุติว่าต้องตอบคำถามเรื่องใหม่ดาวิกา

ปกติชมพู่ก็รับงานไม่เคยถึงห้าแสนอยู่แล้ว

น้องชมพู่ก็บอกมาแบบนี้ แม่ ยังไง ตกลงเขาไปงานเดียวกันไหมไม่ ถึง

เดี๋ยวต้องฟังอย่างนี้นะงานเมืองคานเนี่ยก็เป็นงานสำหรับหนัง

ดังนั้นหนังของดาราคนไหนที่เล่นเนี่ยเขาก็จะเชิญเพื่อที่จะไปเดินพรมแดง
ดังนั้นเนี่ยอันใหญ่สุดที่ฉันเคยไปปีนึง
แต่ไม่ได้ไปเดินนะไปในฐานะเป็นสื่อสื่อ
ฉันไม่ได้ลงตรงปลายพรมเดินเข้ามานะ
ฉันเข้าไปข้างแล้วก็ค่อยเดิน
อันนี้เป็นสื่อเป็นสื่อเทพไหนเป็นสื่อกับเทพ
เป็นดาราที่ตัวเลขเก่งมาก

คิดแม่นมากเลย

อ้าวเดี๋ยวต้องบอกอย่างนี้ก่อน
เขาก็จะเป็นไอ้เชียเตอร์ใหญ่ใช่ไหม

ที่อยู่ในแต่ละที่เนี่ยนะ
มาเดินที่นี่ด้วยกันหมดเข้าใจตรงนี้ไหม

แล้วก็มีไอศครีมอันหนึ่งด้วย

ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ไปเดินตรงพรมแดน

อ๋อเห รอ เออแต่มันก็คือเมืองคานเหมือนกันแต่คนละที่เท่านั้นแหละถูกปะล่ะ

จะต้องมาจับแล้วก็ทั้งโลกต้องเห็น

นเตอร์ตรงนั้นเลย อ๋อก็ ต้อง theater
กับมีแบบว่าเวทีเล็กเวทีใหญ่

เล็กก็ไปตรงไหนก็ไม่รู้

แสดงว่าแสดงว่าในในงานที่
เมืองคานเนี่ยมันจะมีตรงโซนใหญ่และโซนเล็กแล้วเขาก็จะมีจัดงานย่อยๆๆ

มันก็จะมีแบบเต้นต่างเล็กเนี่ย

นี่ก็เป็นแต่ในแต่ละเต็นต์เป็นแต่ละประเทศ

ณนั้นแต่ไม่ใช่อันพรมใหญ่